ข่าวต่อไปนะคะเป็นการเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
เด็กหญิงอายุสิบเจ็ดปีกำลังเป็นวัยรุ่นเลย
คุณแม่ให้รับผิดชอบไปรับน้องที่โรงเรียน

อนุบาลนะคะแล้วก็ไปรับบรรดาเด็ก
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านมาด้วยกลับบ้านด้วยกันเนี่ยนะคะ
ระหว่างทางค่ะจอดรถแวะซื้อของ ติดเครื่องไว้

หลังจากนั้นก็คือคิดไงแป๊บเดียวเหมือนเดิมเลย
คือน้องนั่งอยู่ใช่ไหม อ่าน้องนั่งอยู่บอกเข้าไปซื้อของ
ออกมารถหายน้องยืนอยู่
คน งงนะคะ งง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศรีสะเกดนะคะ
คนที่โพสต์เขาโพสต์ไว้เป็นการระวังเตือนภัยค่ะ
หลังจากลูกสาวของเธอนะคะจอดรถทิ้งไว้
และคนร้ายก็ไล่เด็กสามคนลงจากรถแล้วก็นั่งรออยู่ข้างทางแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ขับรถไปเลยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุก็คือหน้าร้านเครื่องเขียน
บนพื้นที่ถนนราชการรถไฟตำบลเมืองเหนืออำเภอเมืองศรีสเกต
ไปเจอกับเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถกระบะคันที่มันหายไปเนี่ย
เธอเล่าให้ฟังช่วงเวลาที่เธอจอดรถแล้วก็เข้าไปในร้าน
เป็นช่วงเวลาไม่นานเธอบอกไม่นานนะ
ไม่คิดเลยว่าคนร้ายจะฉวยโอกาสขึ้นไปบนรถ
ไล่น้องลงมาจากรถแล้วก็ขโมยรถหนีหลบหนีไป
วันเกิดเหตุคือหกมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
เธอขับรถกระบะกลับจากโรงเรียน

มีคนที่กลับมาด้วยคือมีเพื่อนแล้วก็มีเด็กรวมกันห้าคน
เบาะหลังเป็นน้องชายกับน้องสาว
อายุสองขวบกับอายุสี่ขวบ
ระหว่างทางแวะซื้อของจอดที่ข้างถนนจอดรถหน้าร้านนี่แหละ
แล้วก็ลงไปซื้อของสตาร์ทรถทิ้งไว้

ไม่ถึงสิบนาทีเดินออกมารถหายไปแล้ว
แต่น้องยังอยู่นั่งรอแบบนี้ค่ะเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
สั่งคนงานสั่งพนักงานเอาของขึ้นรถ
พี่คนงานที่กำลังแบกของขึ้นมา
หนูก็เขาก็เดินหนูก็เดินตามหลังออกมาแล้วหนูก็เลยเอ้า
รถหนูหายพี่คะรถหนูหายค่ะ
แล้วคือมองขวามาก็เห็นน้องสองคน
ยืนรออยู่หน้าร้านที่มีเก้าอี้หน้าร้าน
แล้วก็เลยตั้งสติว่าเออ
โทรออกเบอร์ฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่ง
ระหว่างที่โทรแล้วก็คุยก็คือ
พี่พนักงานขับรถจักรยานยนต์
พาตามหาคิดว่ามันน่าจะยังไม่ไกล
ก็เลยตัดสินใจนั่งรถมอไซค์กับพี่เขาตามหา

เด็กชายอายุสองขวบเด็กหญิงอายุสี่ขวบ
ขวบพอพูดคุยได้บ้างนะคะ
ทีมข่าวพูดคุยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า

ไม่ได้ใส่อะไรปิดบังใบหน้านะ

เธอก็เลยจูงน้องอายุสองขวบ
ลงมาจากรถนั่งรอพี่สาว

แล้วเพื่อนก็ไล่หนูออกไป

เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นถ้าหนูบ่ลงไป
เพื่อนก็จะจับหนูไปแล้วน้องก็ด่าเพื่อนก่อน
ว่าถ้าถ้ามึงตีกูน้องจะตีคืน
เขาหน้าตาเป็นยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อย
คนหน้าตาเหมือนโจร
แต่มันเป็นโจรอีหลี
แต่งตัวยังไงนะรูปร่างเตี้ยยังไงอะไรยังไง
เพิ่นเตี้ยแล้วเพิ่นก็ใส่ชุดสีดำกับเกงสีดำ
ให้ข้อมูล ครบมาก เออ โอ้โฮครบถ้วน จาก ข่าวเครียด ๆ นี่กลายเป็นขำไปเลย น้องน่ารักมากหน้าตาเหมือน โจร ก็เป็นโจรอีหลี เออ อ๋อ น้องน่ารักมากนะคะ โดยเฉพาะ เออ ลึกไป และน้องชายคนที่อายุสองขวบเนี่ยเขา บอกโจรด้วยนะ ตอนที่มาขโมยถ้าตีพี่สาวชนะจะตีคืน ตัวนิดเดียวไปพูดกับ เขาแบบนี้นะคะเอาเรื่องคดีเป็นยังไงนะคะตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วแล้วก็รู้ตัวคนร้ายแล้วด้วยนะเออเออโอ้โฮ ตัวนิดเดียว เออ คะคนร้ายเนี่ยหลังจากขโมยรถไปไปขับ
ฉียวชนแท็กซี่ในกรุงเทพนั่นไงมาในกรุงเทพเลยนะอืมเอ่อ
เหตุการณ์ที่ไปชนแท็กซี่เนี่ยเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
แต่ตอนนั้นคนขับแท็กซี่เขาบอกว่าไม่รู้ว่ารถคันนี้ผู้ชายเนี่ย
เขาขโมยมาก็เลยตกลงเจรจากลายเกลี่ยค่าเสียหาย
ที่สอนอพหนโยธินคือไปสอนอด้วยนะ
แต่ระหว่างทางคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปอ๋อ
โชคดีที่ช่วงแรกแท็กซี่ขอบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนรถเอาไว้นะคะ
แล้วก็สรุปสุดท้ายมาเจอมารู้ทีหลังนี่แหละ
เป็นข้อมูลจากตำรวจว่าสรุปรถคันนี้ขโมยมานะคะ
ขี่มาไกลเนอะ เออครับ ใช่